ราใช้รถใช้ถนนร่วมกันบนท้องถนนเดียวกันนะคุณนะ
มีน้ำใจให้กันหน่อยอย่าหัวร้อนอย่าอารมณ์ร้อนอย่าหยิบจับอะไร
แล้วมาเป็นอาวุธทั้งหมดนะฮะเพราะว่าคราวนี้โอ้โหผู้ชายสองคนจากรถสองคัน
ท่อนเหล็กขึ้นมาเตรียมจะฟาดฟันกันให้คุณผู้ชมดูคลิปเหตุการณ์กันนะครับ

ผู้ชายเสื้อขาวลงมาจากรถแล้วดูในมือเขาสิคุณ
มือถือท่อนเหล็กยาวเป็นเมตรเลย
ส่วนผู้ชายเสื้อสีน้ำเงินที่สะพายกระเป๋าก็ถือท่อนเหล็กมาเหมือนกัน
ต่างคนต่างเข้าหากันจะฟาดฟันกันนะฮะ
แต่ว่ายังไม่ทันได้ใช้ไอ้ท่อนเหล็กตีกันนะคุณนะ
โอ้โหโชคดีแค่ยื้อยุดฉุดกระชากันไว้ก่อนนะครับ
ทีนี้คนเสื้อน้ำเงินเขามาถามคนเสื้อขาว
บอกว่าเมื่อกี้มึงด่าอะไรด่าพ่อกูหรือเปล่าอะไรเนี่ยนะฮะ
ส่วนคนที่ถ่ายคลิปไว้นะฮะมีเสียงภาคอยู่เมื่อสักครู่นี้
แล้วก็บอกไอ้เต้ยกำลังมีเรื่องอยู่ที่หน้าโรบินสันเนี่ยนะฮะ
นี่ก็เป็นแฟนของคนเสื้อน้ำเงินนะครับ
แล้วเหตุการณ์นี้ต้องไล่เลียงแบบนี้ครับ
ว่า คนที่ถ่ายคลิปไว้เขาเอาคลิปมาโพสต์
แล้วก็เขียนข้อความไว้แบบนี้ครับ
บอกว่าแฟนเราคือคนเสื้อสีน้ำเงิน
ขับรถจะเข้าเลนขวาแฟนเราก็เปิดไฟเลี้ยวแล้วนะฮะ
แต่ทีนี้คนในคลิปคือคนเสื้อขาว
ขับรถมาจากไหนไม่รู้ขับมาจะแทรกจะเข้า
แต่เข้าไม่ได้แทรกไม่ได้ก็บีบแตร่ไล่รถของเรา
มาถึงไฟแดงก็บีบแตรอีก
และตะโกนด่าแฟนเราตะโกนด่าคนเสื้อสีน้ำเงินในรถเนี่ยนะครับ
แล้วปรากฏว่าหลังจากนั้นก็กลายเป็นเรื่องเป็นราว
ที่ลงมาทะเลาะวิวาดกันเนี่ยนะครับ
ส่วนเมียของคนใส่เสื้อสีขาว

ที่เรากำลังถ่ายคลิปแต่เราก็กระชากคืนมาได้
สุดท้ายนะฮะเมื่อชายเสื้อขาวเข้าไปนั่งในรถ
ก็คงได้สติก็ขอโทษขอโทษแล้วก็ขับหนีไปเลย
ข้อความที่เขียนในโพสต์บอกว่าง่ายเนอะ

ดีนะที่ฝ่ายเราก็ยังคุมสติอยู่

แล้วก็เขาก็ยอมรับว่าเขาเมาด้วย

ส่วนวันนี้นะฮะทางเรากับแฟนของเราก็คือคนใส่เสื้อน้ำเงินเนี่ย

เพราะว่าพี่ที่เห็นเหตุการณ์แถวนั้น
เขาก็ให้เบอร์เอาไว้เขาจะไปเป็นพยานนะครับ
ก็คลิปเหตุการณ์นี้ทางเจ๊ม้อยวีพลัส

เตือนภัยกันไว้นะฮะใช้รถใช้ถนนร่วมกันนะครับ
มันอาจจะขัดใจกันนิดหน่อย

ถ้าฟาดใส่หัวเขาให้หัวแตกหรือไม่ก็ถึงเสียชีวิตได้นะ